ขยับมาที่คุณยายท่านหนึ่งก่อนฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เจอโจรสาวอ้วนดำ

มันเข้ามามันมานั่งในมุ้งเลย
เอาแต่เงินหมู่นี่ไปใช้นะ
เงินลูกไข่มาไปก่อนอะไรก็เคยใช้ของเขาดอก
สารยายนั่นอยู่ในนี่เมิดนี่นี่
เขาเปิดกระเป๋าเห็นเงินเลยเหรอคะยาย
ขิงกันนะอีนางเป๋าตังกูเป๋าตังกู
เหลือเหลือเท่าไหร่ขอดูหน่อย ไม่รู้เลย
อ้วนไอ้นางอ้วนดำๆไปเอง

เลอนั่นแหล้ว

อ้วนดำอ้วนอ้วนดำอกใหญ่
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้คุณยายเกลี้ยงฮะยายส้มเกลี้ยงดวงเนียนอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อยู่บ้านหนองน้ำใสอยู่ที่หมู่แปดตำบลหนองบัวอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
เล่าให้ฟังเสียดายเงินจะตายลูกชายของคุณยายเอาเงินมาให้
แล้วลูกชายรวยเหรอไม่รวยก็เป็นเกษตรกรขายข้าวโพดแล้วได้เงินมา
ก็เอาเงินมาฝากคุณแม่หรือเราเรียกว่าคุณยายส้มเกลี้ยง
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยคนร้ายที่เป็นโจรสาวเนี่ยมาอ้างว่า
แต่มันบุกเข้ามาในห้องแล้วนะฮะบุกเข้ามาในห้องแล้วบอกว่า
ยายจะมาขอเสื้อผ้าไปให้คุณแม่คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งยายก็มีเมตตา
ตั้งใจจะเดินไปหยิบเงินให้แต่โจรสาวรายนี้ถือวิสาสะ
เอื้อมมือเข้าไปใต้ที่นอนเอื้อมมือไปใต้ที่นอน
หยิบกระเป๋าสตางค์ของคุณยายมาจากนั้นมาไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาไปปึกหนึ่ง หกพัน บาทเต็ม
แล้วมันรีบเดินหนีไปคุณยายตะโกนลั่นบ้าน
ตามไม่ทันแล้วบิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะฮะ
แล้วคุณยายเหลือเงินเท่าไหร่ตอนนี้เหลือสักประมาณสามสิบห้าบาท
แบงค์ยี่สิบใบหนึ่งกับเหรียญกล้องแก๊งกล้องแก๊งอีกสักสิบกว่าบาท
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไปแจ้งกับตำรวจภูทรประคำ
ที่จังหวัดบุรีรำแล้วนะครับเบื้องต้น
ได้รูปภัณฑ์สันธารการแกะรอยเนี่ย

โจรสาวอ้วนดำบุรีรำ
แหมแสบจริงเลยนะคะ